คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปนี้นะคะ
เป็นคลิปที่กู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็ไปโพสต์อยู่ในเพจคนข่าวบางปะกง
ด้วยความที่เมื่อคืนเป็นวันพระใหญ่ วันวิสาขบูชา
ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูว่าคนเสื้อขาวที่วิ่งออกมาจากเสาไฟ
แล้วก็หายไปในมุมมืดเนี่ยใช่เรื่องลี้ลับหรือเปล่า
หรือเออเป็นคนวิ่งอะเดี๋ยวลองดูภาพนะแล้วเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
นี่นะฮะ มันจะมืดหน่อย ใช่ค่ะ
แต่ว่าเพจคนข่าวบางประกงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไลฟ์สดอยู่
ค่ะนี่คุณผู้ชมลองดูนะในวงกลมสีแดงนะคะมันมืดค่ะ
อ่า แต่เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปของภาพนี้ให้ฟัง ครับ
คือทางกู้ภัยสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเซาเขาได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้ชายสองคน นอนอยู่บนถนนฝั่งมุ่งหน้าบางปะกง
คนนึงอะใส่เสื้อสีแดง นอนเอาหัวเกยทางเท้าอยู่นะคะ
แต่ว่าเท้าอะยื่นออกไปบนถนนแบบนี้ อีกคนนึงใส่เสื้อสีเขียว
นอนหันหัวไปบนถนนแต่เท้าเกยอยู่บนทางเท้า
พอกู้ภัยไปถึงอ้าวมีแต่คนเสื้อสีแดงนอนอยู่คนเดียว
แล้วลักษณะเหมือนกับคนเมา พอถามว่าอีกคนนึงไปไหน
เขาก็ตอบว่ามาคนเดียว ระหว่างนั้นค่ะได้ยินเสียงรถชนคน
จากถนนฝั่งตรงข้ามที่มุ่งหน้าไปแปดริ้ว
เห็นรถสีขาวชนกับเงาดำคล้ายเด็ก
แล้วก็กระเด็นไปที่เสาไฟข้างทางแบบนี้ กู้ภัยก็วิ่งข้ามฝั่งไปดู
แต่พอวิ่งไปดูปุ๊บ คุณผู้ชม ไม่มีคนนะ ไม่มีใครเลย มีแต่ ซากของกันชนหน้ารถ
แล้วคนอยู่ในเหตุการณ์ตั้งหลายคนเป็นกู้ภัยกันทั้งนั้นเขาเห็นเห็นแบบนี้ทุกคนเลยค่ะ
เขาก็เลยงงว่าอ้าวก็เมื่อกี้เห็นเงาดำเหมือนกับเด็กถูกรถชน
แล้วก็พุ่งไปอยู่ที่เสาไฟแต่พอมาดูใกล้ใกล้มันไม่มีคนมันมีแต่รถอะ
หันกล้องไปทางเสาไฟ ที่ห่างจากต้นที่เห็นเงาดำกระเด็นเข้าไปอะนะคะ
ประมาณสักร้อยเมตร ก็ไม่เจออะไร พอหันกล้องไปอีกมุมนึง
ไม่ถึงห้าวินาทีคุณผู้ชม หันกล้องกลับมาจุดเดิม
มีคนใส่ชุดขาวยืนอยู่ตรงเสาไฟต้นเดิมทั้งทั้งที่เมื่อกี้ไม่มีคน
แล้วก็เห็นเป็นภาพแบบนี้เหมือนกับเขาก็วิ่งคนเสื้อขาววิ่งหายไป
ข้างทาง เนี่ยค่ะคือสิ่งที่กู้ภัยให้ข้อมูลมาแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็แชร์อยู่ในเพจคนข่าวบางประกงคุณผู้ชมพอเห็นอะไรไหมคะ
ด้วยความที่มันมืดด้วยนะแต่เห็นเหมือนอะไรผ่านไปแว๊บอะ
เราเลยให้คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปเจอกับชาวบ้านที่แจ้งกู้ภัยว่าเห็นคนนอนอยู่ริมถนน
เพียรดวงสิริ ในเพียรบอกว่าเขาเห็นจริงว่าคนนอนอยู่สองคน
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยแล้วตัวเองก็กลับเข้าบ้านเพื่อไปจอดรถ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเดิมแต่ก็ไม่เจอผู้ชายชุดแดงนอนอยู่นะ
ก็เหมือนกับกู้ภัยไปช่วยแล้วอะครับ
ภัยบอกว่าผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเขาเมาแล้วยืนยันว่ามาคนเดียวแต่ทุกคนก็งง
เพราะในเพียนบอกว่าเห็นสองคนจริงยืนยันว่าเห็นสองคน
ก็เลยแจ้งกู้ภัยแต่พอกู้ภัยมาถึงกู้ภัยบอกมีคนเดียว
คนที่นอนอยู่คนเดียวก็บอกว่าผมมาคนเดียว ครับ
แล้วไอ้ไอ้ที่เขาเห็นกันเนี่ยคือมันใกล้จบไลฟ์สดแล้วอ่า
ลักษณะเป็นยังไงครับ เราไปนั่งดูย้อนย้อนหลังก็คือ
เหมือนเด็กแต่จะเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้แต่
จังหวะที่วิ่งมันเหมือนคนปกติแต่ตอนที่จะสุดปลายกล้องเนี่ย
เป็นเงาฟึ๊บหายไปทีแรกก็วนดูหลายหลายรอบ
พยายามขยายดูมันก็เหมือนคนจริงจริงแหละ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นเด็กลูกชาวบ้านแถวแถวนี้
เป็น เพราะมันยังไม่ดึกมาก เป็นไปได้เพราะว่าช่วงที่มีเหตุอยู่ฝั่งนู้น
เขาก็เดินวิ่งข้ามไปกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ไอ้สิ่งที่เราเห็นก็คือเรายืนอยู่ตรงนู้น
แต่เห็นว่ามีเงาบางอย่างเหมือนเด็กเลยที่โดนรถชนกระเด็นเข้ามา
ก็มันมีรถมาแล้วก็ชนได้ยินเสียงชนตึ้งดังนั้นเลย
แล้วก็หันไปดูกันมันมีเงาดำลอยขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยครับ

แล้วรถคันที่ชนเนี่ยแล้วเขาก็คือขับ
จอดพักนึงแล้วก็ไปเลย ครับไปเลยมันก็เหมือนกับไม่ได้

เป็นไปได้ไหมครับว่าจะชนกับเสาไฟหรือชนกับ
อืมคือชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้แบบนี้นะคะ
ว่าจุดตรงนี้ค่ะเป็นทางโค้งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีรถแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟบ่อยมาก
ทั้งมีคนเจ็บมีคนตายเยอะเลยตรงจุดนี้ค่ะ
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณสัมภเวษี
วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที
แล้วก็หาตัวตายตัวแทน
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าถึงขั้นที่เคยมีคนเห็น
สามแม่ลูกที่ถูกรถเป็นรถสิบแปดล้อเป็นรถพ่วงอะค่ะ อืม
ชนตายอะ แล้วก็ตายคาที่ทั้งสามศพอะ
เคยมีคนเห็นว่าเนี่ยสามศพนี้เหมือนกับเป็นวิญญาณอะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้น
บางทีก็อยู่ตรงเนินดินเนินหินข้างทาง
วันดีคืนดีมีคนได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังสังสรรค์กันอยู่

ชาวบ้านบอกว่าเขาเห็นแบบนี้เขาได้ยินแบบนี้บ่อยมากค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าเหมือนกับยังมีดวงวิญญาณวนเวียนอยู่แถวนี้นะคะ

แต่ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด๑๙
เลยไม่ได้ทำบุญให้บ่อยนัก
อาจจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยและยังมีวิญญาณที่ยังอยู่อะค่ะ
เคยเจอเพราะเคยเจอกับตัวเองไง
คือเขามาบอกว่าให้เขาคุ้มครองคนที่อยู่ในบ้านเรา

เพราะเวลาทำให้เขาคือเราให้พวกไม่มีญาติ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี่คือมันเป็นแบบว่ารถชนได้ยินเสียงดัง
ได้ยินก็ตกใจนึกว่าหลานตัวเองไง

ก็เคยเห็นเขามาเดินเดินกันสามสี่แม่ลูกสามแม่ลูกเขาอะ จำได้เลย แล้วจำได้ทันทีเลยเหรอ
แล้วก็หายแวบไปกับตานั่นแหละตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยออกมาเลย อุ้ยสองปีแล้วตั้งแต่เขา
ใหม่ใหม่อะสองสามปีแล้วเราเห็นเราเราจำได้เลยว่าเป็นแม่ลูกจำได้เลยแหละ
ถ้าเป็นแถวนี้นะ เขาก็เชื่อกันว่าผีดุเพราะว่าเพื่อนฝูงที่ผ่าน
ขายของเขาก็โดนกันอะหมาดำตัวใหญ่ใหญ่มาเลียรถเลียอะไรเนี่ย
อืมก็นี่แหละค่ะก็เขาเห็นกันแบบนี้อะเนอะ
ทีมข่าวก็เลยสำรวจพื้นที่ดูหน่อยจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยตรงนี้นะคะ
ครับถนนก็กว้างค่ะฝั่งละสามเลนเป็นทางโค้ง
แต่ปัญหาก็คือตอนกลางคืนนะคะมันจะมืด
ถ้ารถวิ่งมาเร็วเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย
แล้วรถบรรทุกเยอะค่ะเส้นทางตรงนี้อะค่ะ มันเออ โอ้แล้วโค้งแบบ
สาดโค้งมานี่หลุดมานี่เรียบร้อยเลยฮะ ก็ไม่รู้แหละ
ทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านเขาเห็นกันแบบนี้อะเนาะ ครับ